คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะโอ้โหมันเศร้าใจจริงจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ที่บ้านบางบัวทองที่นนทบุรีเมื่อวานนี้นะคะ
คือแม่เนี่ยคาดว่าน่าจะเครียดเรื่องของปัญหาหนี้สินที่รุมร้าว ครับ
วางยาพิษให้กินกะว่าจะให้ตายกันยกครัว
แม่ตายลูกสาวคนกลางอายุสิบเจ็ดก็ตาย
ลูกชายคนเล็กอายุเจ็ดขวบรอดมาได้อย่างบุดหวิด
เพราะว่าแม่ให้กินไงกินน้ำที่แบบผสมยาพิษอะ

ลูกสาวคนโตอายุยี่สิบค่ะมาเจอศพ

แม่เสียชีวิตน้องสาวเสียชีวิตน้องชายคนเล็กนี่ก็รอดแบบบุดหวิดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในตำบลบางคุรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรีเมื่อวาน
ตำรวจสพบางบัวทองพร้อมด้วยแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงไปตรวจสอบค่ะ
ผู้เสียชีวิตนอนอยู่บนห้องนอนชั้นสองนะคะ
คือนางกุลพรอายุสามสิบเก้าปีก็คือแม่นะคะ
ลูกสาวคนกลางอายุสิบเจ็ดปีนอนเสียชีวิตอยู่คือปากเนี่ยเขียวคล้ำเลย
ในห้องก็มีกลิ่นฉุนกลิ่นแรงมากกลิ่นฟุ้งไปทั่วห้องนะคะ
ผู้ตายก็คืออาการน้ำลายฟูมปาก มีจดหมายลาตายเขียนทิ้งเอาไว้ด้วยค่ะ
ขออนุญาตสรุปใจความสั้นแบบนี้นะคะ
จดหมายลาตายเขียนเอาไว้ว่าขอโทษที่ไปสร้างหนี้สิน
ทั้งที่สัญญาแล้วแต่ก็ทำไม่ได้
ฝากลูกสองคนให้นำศพไปอยู่กับพ่อแม่
ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นการดื่มยาพิษฆ่าตัวตายนะคะ
เพราะว่าในห้องโอ้โหกลิ่นฉุนรุนแรงมาก
ว่าแม่นี่แหละค่ะเป็นคนก่อเหตุสลดปัญหาก็คือเรื่องหนี้สิน
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความน้อยใจสามีด้วย
ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้เราให้คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปที่วัดลาดประดุก
ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางครอบครัวนำศพของสองแม่ลูก
มาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
แน่นอนบรรยากาศคงไม่ต้องบรรยายว่าโศกเศร้ากันขนาดไหนนะคะ
จากการสอบถามลูกสาวคนโตอายุยี่สิบซึ่งเป็นคนที่พบศพคนแรก
ลูกสาวคนโตเล่าให้ฟังว่าแม่อยู่บ้านกับน้องสาวก็คือลูกคนกลาง
แล้วก็น้องชายคนเล็กน้องชายเนี่ยอายุเจ็ดขวบน้องสาวคนกลางอายุ๑๗
อยู่กันสามคนค่ะเมื่อวานนี้ลูกสาวคนโตก็โทรศัพท์หาแม่
ไม่มีใครรับ ก็เลยมาหาที่บ้าน มาถึงปุ๊บโอ้โห ตกใจแทบเป็นลม
แม่กับน้องสาวเสียชีวิตแล้ว ส่วนน้องชายคนเล็กปลอดภัย ครับ
ทีนี้ค่ะน้องชายคนเล็กที่รอดมาได้อย่างบุดหวิดเนี่ยค่ะ
เด็กเขาก็พอให้ข้อมูลได้อะนะคะน้องเขาบอกว่าช่วงคืนเกิดเหตุอะ
แม่เอาน้ำอะไรก็ไม่รู้มาให้ เป็นน้ำสีชมพู เหมือนกับนมเย็นเลย ครับ
เอามาให้ดื่มซึ่งจริงแล้วมันคือยาล้างห้องน้ำผสมน้ำแดง
เด็กอะเด็กผู้ชายเจ็ดขวบอะเขาก็ดื่ม แต่ดื่มนิดเดียว เด็กเขาบอกมันขม ครับ
เลยวิ่งไปบ้วนทิ้งในห้องน้ำ นี่ไงก็เลยรอด อืม
พอบ้วนเสร็จนะคะก็เข้าไปนอนกับแม่ในห้องนอน
แล้วแม่ก็เอาน้ำเหมือนกันเนี่ยน้ำสีชมพูเนี่ยครับ
ให้ลูกสาวคนกลางอายุสิบเจ็ดนะคะลูกสาวคนกลางเขานอนป่วยอยู่
ก็เอาให้กินเอาให้ดื่มแล้วก็ห่มผ้าให้
แล้วก็จับมือแล้วก็แม่เองก็ดื่ม กลายเป็นเนี่ยแม่ดื่ม
ลูกสาวคนกลางดื่มเต็มเพราะว่านอนป่วยอยู่
แต่ว่าลูกชายคนเล็กไปบ้วนทิ้ง พอตื่นมาค่ะ
ลูกชายคนเล็กตื่นนะคะตื่นมาปุ๊บปลุกแม่
ให้แม่ทำกับข้าวอาหารเช้าให้กิน

ลูกสาวคนโตบอกว่าก็พอติดต่อแม่ไม่ได้
ก็รีบกลับมาบ้านก็พบว่าแม่กับน้องสาวเสียชีวิตนะคะ
ลูกสาวคนโตโอ้โหให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา
ทันทีที่ถึงบ้านตกใจและเสียใจมากค่ะ
ประมาณเที่ยงหนูก็ออกมาจาก
แล้วแบบตอนที่เดินทางมา
พ่อบอกว่าพ่อวีดีโอคอลคุยกับน้อง
บอกว่าเจอเหมือนเห็นแม่นอนน้ำลายฟูมปากอยู่

หนูก็มาถึงตรงหน้าบ้าน
หนูเปิดประตูเข้าไปเจอน้องคนเล็ก

หนูก็ถามว่าแม่อยู่ไหน
น้องบอกว่าแม่นอนอยู่บนห้องค่ะยังไม่ตื่น
หนูวิ่งขึ้นไปก็เจอแม่กับน้องนอนน้ำลายฟูมปากอยู่

น้องบอกว่าแม่ชงน้ำแดงให้กิน
แต่น้องกินไปแล้วกลิ่นมันฉุน

แต่ว่าแม่กับน้องคนกลางกินไปเยอะ

ส่วนสามีของผู้ตายก็บอกว่าไม่รู้เลย
ว่าทำไมภรรยาถึงคิดสั้นแบบนี้
คาดว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องหนี้สิน

ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้หนี้ให้
แต่ก็ไม่รู้ว่าหนี้ยังมีอีกมากแค่ไหน
เพราะภรรยาไม่ค่อยบอกไม่ค่อยพูดค่ะ
คืนที่ภรรยาจะเสียชีวิต
ตัวเองไปทำงานที่จังหวัดตาก
ตอนนอนอยู่ก็รู้สึกแปลก
เหมือนมีอะไรบางอย่างมาทับตัวนอนไม่หลับ

ถึงมารู้ว่าภรรยากินยาตาย
เสียใจมากและยังทำใจไม่ได้ค่ะ

ตามใช้หนี้ให้ครั้งนี้ไปแล้วเพราะว่าเขาจะไม่ทำอีก
ทีนี้เขาก็ไป เป็นหนี้เยอะแล้วก็เขาหาทางแก้ออกไม่ได้เขาก็เลย นั่นแหละครับ
ก็มีเพื่อนสนิทของผู้ตายนะครับผู้ที่เป็นแม่เนี่ยนะครับ
เปิดเผยข้อมูลบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้โทรมาคุยกับผู้ตาย
ผู้ตายก็ปรับทุกข์ให้ฟังตัดเพาะโชคชะตาบอกว่าเจอแต่เรื่องไม่ดี
มีหนี้สินนะครับแล้วก็กำลังเครียดเพราะว่าตอนนี้สงสัยว่าตัวเองจะป่วยเป็นมะเร็ง
แต่ความจริงแล้วยังรอผลตรวจอยู่นะฮะยังไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็น
ประกอบกับรถของผู้ตายก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุนะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ

ก็คาดว่าคงเกิดความเครียดทำให้คิดสั้น

ก็ ฝันว่าผู้ตายเนี่ยนั่งซดน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำลายฟูมปากนะ

เพื่อนของผู้ตายบอกว่าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
ผู้ตายตายยังไง
แต่ว่าเมื่อคืนนี้เธอฝันว่าเพื่อนอะ
ซดน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็น้ำลายฟูมปาก
พอมารู้ข่าวว่าเอ้าเสียชีวิต
เพราะว่ากินน้ำยาล้างห้องน้ำผสมน้ำแดงเนี่ย

เหมือนกับว่าเพื่อนเนี่ยได้มาบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง

มีแบบเหมือนกับป่วยไม่สบาย
ตอนนี้คือเหมือนกับร่างกายไม่ดีเลย

แม้กระทั่งก่อนวันที่เขาจะเสียเราก็พยายามคุยกับเขาแล้วอะ
ว่ามีอะไรให้บอกให้พูดนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็เป็นจังหวะที่สามีไปทำงานต่างจังหวัดพอดีนะฮะ
ลูกสาวคนโตก็ไปอยู่หอไปทำงานอีกที่หนึ่งนะครับ
ซึ่งพ่อกับแม่ของนางกุลพรนะครับ

บอกว่าไม่คิดว่าลูกสาวจะคิดสั้นฆ่าตัวตายแบบนี้
คาดว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของหนี้สิน
เมื่อสามเดือนก่อนเนี่ยรู้ว่าลูกมีหนี้เกือบหนึ่งล้าน
จนต้องขายรถยนต์ไปคันหนึ่ง

ลูกสาวบอกว่าจะไม่ก่อหนี้อะไรอีก
สาบานกับหลวงพ่อโสธรว่าจะไม่ยืมเงินใครอีก
หากผิดคำสาบานขอให้มีอันเป็นไป

ลูกสาวกินยาฆ่าตัวตาย
ก่อนเสียชีวิตยี่สิบเจ็ดธันวาคม

บอกว่าปวดแผลจากการที่ประสบอุบัติเหตุรถล้ม
เดี๋ยวจะกินยานอนตั้งแต่หัวค่ำ
แล้วก็ยังวีดีโอคอลคุยกันอยู่เลยนะครับ

สงสารก็คือหลานชายคนเล็กกับหลานสาวคนโต
ซึ่งตอนนี้ก็ยังเรียนหนังสือกันอยู่

บอกแต่ว่าจะกินยาปวดแผล
พี่สาวเขาก็ถ่ายรูปให้ดู
บ่ายโมงเขาโทรไปหายายเมื่อวาน
บ่ายโมงเขาโทรไปบอกว่าน้องโบสิ้นใจแล้ว

แล้วอีกพักนึงก็บอกทั้งแม่
เขาบอกทั้งแม่ตายทั้งคู่เลย

ยืมไม่ให้ผัวรู้

พ่อครับถ้าเกิด เขาฟังอยู่เนี่ยจะบอก พ่อมาเคลียร์

ก็ให้มันเขียนเขียนเขียนเขียน
เขียนเจ้านี้เท่าไหร่เท่าไหร่
ดูแล้วสี่แสนกว่า
ทางครอบครัวก็จะจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพหนึ่งคืนนะคะ
แล้วก็จะชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้ค่ะ